เคยผีอำไหมคะเคยถูกผีอำหรือเปล่า
ส่งกันเข้ามาหน่อยนะคะว่ารู้สึกยังไงเหตุการณ์เป็นแบบไหน
เพราะว่าที่เชียงใหม่หนุ่มคนนึงเขาไปพักหอพักนะคะ
ปรากฏว่าโดนผีอำมาตลอดเลย
ที่สุดไปเจอความจริงว่าห้องข้างเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วสามถึงห้าวัน
โอ้โหเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปพบศพนายพงศักดิ์เอียวสกุลอายุหกสิบเก้าปี
สภาพคือก็นั่งหันหน้าเข้าหาเตียงใบหน้าฟุบอยู่บนเตียงนอน
พื้นห้องเนี่ยมีเลือดไหลนองเต็มเลยนะคะ
ตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่ารื้อค้นทรัพย์สิน
นี่ก็เป็นที่เกิดเหตุอยู่ภายในห้องพัก สี่ศูนย์สอง ชั้น สี่
ของหอพักที่อยู่ในตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประเมินว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงห้า วันนะคะ
ก็เลยให้กู้ภัยนำศพส่งยังภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ทีมข่าวเราไปคุยกับแม่บ้านที่ดูแลหอพักค่ะ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยนะเพิ่งจะมาเปิดหอพักเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
แต่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยเจอกันช่วงสายแป๊บแล้วก็ไม่เจออีก
พอช่วงเช้าเมื่อวานนี้ไปเคาะห้องเรียกผู้ตายไม่มีใครตอบ
แต่ได้กลิ่นแปลกก็เลยใช้กุญแจสำรองเข้าไปปรากฏพบว่าเป็นศพแล้วอะค่ะ
มาประมาณช่วงสิบถึงสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้ แล้วก็แกก็ขึ้นห้องเลย เจ้า เจ้าแกบอกว่า ทีแรกว่าจะให้ลงทะเบียนแกบอกว่ายังไม่ต้องลงซะน้องเดี๋ยวตาไปอาบน้ำก่อน บ่ายๆจะตาจะลงมาลงทะเบียนเมื่อเช้านี่จ้ะประมาณสักสิบโมงกว่าได้ว่าขึ้นไปจดไอ้จดมิเตอร์อะ แล้ว แล้วมาเจอแกเป็นศพในตอนไหนอะ อืม ค่ะ อ่า
ส่วนในเด่นในเด่นยอดเงินเป็นเพื่อนร่วมหอพักอาศัยอยู่ห้องใกล้กันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าไม่รู้เลยว่ามีคนตายอยู่ในห้อง
มีแค่ว่าคืนวันพฤหัสเดินผ่านแล้วได้กลิ่นตุแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
แต่พอวันหนึ่งที่เขากลับมาที่ห้องพักมากลางดึกด้วยมาถึงก็อ่อนเพลียงีบหลับไป
ปรากฏว่าหลับไม่ได้นอนไม่ได้เลยเขาถูกผีอำตลอดคืนเขาบอกแบบนั้นนะคะ
จันทร์ครับผมก็เลยมากล้านอนมาตัว นอนด้วยเพื่อนผม ยอมไม่โจร เขาเขาย้ายไปนอนไหน อ๋อคือเขาเขาได้กินกับเหมือนโดนผีเตะเลยอะ ผีเต๊กผมวันจันทร์ ครับ ผีเต็กเลยอะ เต็กตอนเขานอน
นี่เรื่องช่วงเวลามันก็มีผลนะเพราะเขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงห้า วัน

ใช่ไม่ใช่พระรหัสที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยต้นสัปดาห์เขาเพิ่งเจอ
นายเด่นบอกโอ้เห็นแบบนี้ผมไม่กล้าอยู่ต่อเดี๋ยวย้ายออกละ
ส่วนตำรวจนะคะก็คือร้อยตำรวจโทพีรวัตรชัยสมศรีรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่บอกว่า
จากการให้การของแม่บ้านเนี่ยเพิ่งพบว่าผู้ตายมาพักที่หอพักวันพฤหัส
ผู้ตายเพิ่งมาอยู่ใหม่ก็คงต้องอาศัยข้อมูลหลักฐานจากหลายฝ่ายนะคะ
รวมถึงรอผลชนสูตรจากแพทย์ด้วยจะได้ทราบว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใด